นครปฐมมีพนักงานเทศบาลคนนึงเขาบอกว่า
กำลังไปตัดย่าใต้สะพานข้ามคลองเทศบาลซอยสิบสาม
แล้วก็ไปเห็นอะไรก็ไม่รู้วัตถุมันแปลกเป็นกลมนะคะ
อยู่ในโครนครึ่งหนึ่งโผล่มาครึ่งหนึ่งมันเหมือนระเบิดเลย
อ่าก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่มันเป็นระเบิดจริงจริง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเก็บกู้อะค่ะไม่รู้ใครมือเดียวไปทิ้งอะ

ก็ได้ยินเสียงเป็นแบบนี้ค่ะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องกั้นไม่ให้ชาวบ้านเข้าใกล้
กั้นรถไม่ให้สัญจรไปมาตรงนี้อยู่ใต้สะพานข้ามคลองเทศบาลซอยสิบสาม
หมู่หนึ่งตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ
มีคนไปเจอก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบแล้วก็เป็นระเบิดจริงจริงเนี่ย
ให้อยู่ห่างจากจุดที่เจอระเบิดประมาณร้อยเมตรเป็นอย่างน้อยป้องกันอันตรายไว้ก่อนนะคะ
โดยเก็บกู้วัตถุระเบิดก็ลงไปตรวจสอบมันเป็นระเบิดจริง
ก็เอาขึ้นมาไว้ที่ขอบดินแล้วก็เอายางรถยนต์วางเอาไว้หลายเส้นนะคะ
เพื่อป้องกันการระเบิดแล้วเจ้าหน้าที่เขาใช้วิธีคือใช้ปืนยิงทำลายค่ะ
ก็เลยมีเสียงดังตู้มแบบนี้นะคะ อืม คนที่เจอระเบิดชื่อว่านายสุพลขาวพลับ
เป็นพนักงานเทศบาลตำบลธรรมศาลาเขาบอกว่ากำลังไปตัดย่าที่ใต้สะพาน
เพราะว่าย่ามันขึ้นสูงตัดตัดอยู่เห็นอะไรก็ไม่รู้วัตถุมันแปลก
กลมเท่ากำมือค่ะจมอยู่ในโครนครึ่งลูกอ่า
ไปดูใกล้ใกล้มันเหมือนระเบิดเลยอะค่ะก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเป็นวัยรุ่น เอามาทิ้งกลัวความผิด อืม
หรืออาจจะติดมากับรถบรรทุกดินที่เอาดินมาทิ้งเพราะว่าดินรอบระเบิดตรงนี้ค่ะ
มันเป็นดินใหม่แต่ว่าโชคดีที่มันยังไม่ระเบิดแล้วมีคนไปเจอแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่
เพราะระเบิดมันยังทำงานได้อยู่อะอืม ถ้าผมเจอผมก็นึกว่ามะพร้าว
คุณจะไปเก็บเหรอ ไปเก็บเลยฮะเฉาะเลยฮะ
ช่างน่าเป็นห่วงคุณภาคภูมิอย่าไปเจออะไรแบบนี้นะ อย่าไปทำนะฮะแจ้งเจ้า หน้าที่จะถูกแล้วครับ ค่ะ ใช่